คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่เชียงรายนะครับ
อดีตนายพล นอนเสียชีวิตภายในบ้านพักส่วนตัวที่จังหวัดเชียงราย
ก่อนหน้านั้นทั้งลูกแล้วก็ลูกสะพ้ายพยายามติดต่อ
แต่ติดต่อไม่ได้เลยเลยแปลก ใจให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ ใช่
ท้ายที่สุดเจอเป็นภาพแบบนี้ครับ
เป็นภาพที่อดีตนายพลรายนี้นะฮะนอนผอมแห้ง
แล้วก็ไม่สวมเสื้อผ้าเปลือยกายนอนอยู่ที่พื้น
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยแผลต่างเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ
นักเนี่ยวนเวียนไปมาแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ
มีการนี่เขาเรียกว่าตั้งข้อสงสัยไว้
ว่าที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตซึ่งมีทรัพย์สินจำนวนมาก
มักจะมีคนมาขอยืมเงินอยู่บ่อยๆมีการฆ่าล้างหนี้อะไรหรือเปล่า
ทีนี้ลูกแล้วก็ญาติแล้วก็ลูกสะพ้ายเนี่ย
อยากให้นำศพไปผ่าชนะสูตรหาสาเหตุอีกครั้งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนี้
โครงการบ้านสรรปูเรยที่ซอยหกตำบลเชียงเคียน
ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับ
โดยสมาชิกสภาเทศบาลเชียงเคียนนะฮะนายจำนงบุญยอดเนี่ย
พร้อมด้วยสารวัตรกำนันแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ในพื้นที่เข้ามาตรวจสอบที่บ้าน
พบพลตรีสมชายพรเพชรรัฐท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ
ตอนที่ไปพบนอนหมดสติหายใจรวยรินไม่สวมใส่เสื้อผ้า

แล้วก็มีบาดแผลเต็มแขนขาเลยนะครับ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แต่ผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับ
ด้านของลูกสะพ้ายของผู้เสียชีวิตนะครับ
คือนาวาอากาศตรีสิริวัลพรเพชรัตน์

บอกว่าพ่อสามีย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตัวเธอเองแล้วก็สามีจะมาเยี่ยมเดือนละครั้ง
จะอยู่ด้วย สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ
ครั้งล่าสุดก็เพิ่งมาเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง
พอกลับไปก็จะโทรศัพท์มาคุยด้วยทุกวัน
กระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า ตุลาคมเริ่มติดต่อพ่อสามีไม่ได้แล้ว
ก็เลยติดต่อไปที่ผู้นำท้องถิ่น
ขอให้ผู้นำท้องถิ่นเข้าไปที่บ้านไปดูหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
นำท้องถิ่นก็ไปกดกริ่งหน้าบ้านก็เงียบฮะ
ก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไป
จนกระทั่งพบพ่อนอนอยู่ในสภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เบื้องต้นนะคุณผู้ชมตำรวจสพเทิง
ลงความเห็นว่าเกิดจากอุบัติเหตุลื่นล้มภายในบ้าน
แต่ทีนี้ครับญาติยังคาใจ

จากบาดแผลที่พบตามร่างกายมีหลายจุด
ใบหน้าแขนขาคุณมันเป็นบาดแผลอะไร
ถ้าลื่นล้มอย่างเดียวไม่น่าจะมีบาดแผลเยอะขนาดนั้น

รวมทั้งผู้เสียชีวิตมีทรัพย์สินจำนวนมากครับ
ก่อนหน้านั้นมักจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินอยู่บ่อย
ดังนั้นนี่อาจจะเป็นการถูกฆ่าล้างหนี้หรือเปล่านะครับ
อยากให้นำศพไปผ่าชนะสูตรหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นสิ่งที่ญาติติดใจ
โดยเฉพาะเรื่องของบาดแผลแล้วก็เรื่องของทรัพย์สินนะครับ
ทีนี้ทางด้านพันธ์ตำรวจเอกนัทธวุฒิยุววัน
ภูมิกับการสพเทิงเปิดเผยแบบนี้ครับบอก
ที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุเป็นการลงความเห็นในเบื้องต้น
แต่จะนัดสอบปากคำ น็อตสอบปากคำทุกฝ่าย
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ
สำหรับพลตรีสมชายผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบ
เป็นเพื่อนสนิทกับพลเอกไตรรงอินทรทัศน์เลยนะอินทรทัศน์เลยนะ

เพราะว่าเรียนโรงเรียนอำนวยสินมาด้วยกัน
ก็ถือว่าการเสียชีวิตปริศนาบาดแผลอะไรต่าง
เต็มตัวเต็มแขนเต็มหน้าแบบนี้
ก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นักข่าวก็ลงพื้นที่เช้าวันนี้ด้วยนะ
ลงพื้นที่ไปไปเจอกับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเชียงเคียน

ใช่ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ได้รับการ
ตอนแรกที่ได้รับการประสานจากญาติรีบมาดูเลย

ก็เลยเข้ามาที่ในบ้านเข้ามาด้านข้างนะครับ
ก็ส่องดูตามหน้าต่างนะคุณนะ
เพราะว่าโอ้โหมีคนล้มอยู่ใกล้ประตูหลังบ้านนะครับ

พบว่านายพล นอนหงายไม่สวมเสื้อผ้า

ก็เลยรีบกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าแดดนะครับก่อนจะถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ขณะที่เพื่อนบ้านนะฮะเล่าให้ฟังบอกว่า
ปกติผู้ตายเนี่ยไม่ค่อยได้สุงสิงกับเพื่อนบ้านอยู่แล้วมักใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังท่านก็เป็นคนดีนะสวดมนต์ไหว้พระปกติแล้วก็จะออกไปซื้อหา

หรือบางครั้งก็โทรให้อาหารมาส่งที่บ้าน

สาเหตุของการเสียชีวิตนะฮะ
ก็เป็นหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนในคดีนี้ต่อไปนะครับ